ความคืบหน้ากรณีที่สารวัตรทางหลวงนั้นถูกยิงเสียชีวิต
คือสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิวเนี่ยนะฮะความคืบหน้า
ล่าสุดพนักงานสอบสวนนำตัวตำรวจหกนายผู้ต้องหา
คดีดังกล่าวเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ภายในงานของบ้านกำนันนก
ฝากขังต่อสารครับแล้วก็แจ้งข้อหานัก
พร้อมคัดค้านการประกันตัวมีกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษ
คุ้มกันอย่างแน่นหนาดูบรรยากาศครับ
นัดกัน
รู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะพี่คะ?
สารวัตรแบงค์ครับมีอะไรอยากขอโทษ นี่คือภาพนาทีที่
พนักงานสอบสวนสพเมืองนครปฐมพร้อมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับนำตัวตำรวจหกนายครับ
ตกเป็นผู้ต้องหาคดียิงสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์
ออกจากห้องขังของโรงพักไปส่งฝากขังต่อสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ดสมุทรสาครครับ
ระหว่างขึ้นรถผู้สื่อข่าวพยายามซักถามข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นรวมถึงประเด็นที่ได้ช่วยเหลือผู้ต้องหา
ในการก่อเหตุยิงสารวัตรสิวแต่ว่าไม่มีตำรวจนายใดตอบคำถามนะครับ
ก่อนจะถูกนำตัวขึ้นรถคุมขังออกจากสภ.เมืองนครปฐมมุ่งหน้าไปยังศาล
หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดครับ

ทวนอีกครั้งย้ำอีกครั้งผู้ต้องหาทั้งหกนาย
ประกอบไปด้วยรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
พันธุ์ตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมศุกร์สารวัตรสอบสวนสพกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครคนนี้อายุห้าสิบสองปีซ้ายสุดของจอครับ
ถัดมาคือร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์แตงอำไพรองสารวัตรทางหลวงหนึ่ง

คนที่สามร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลครับ
รองสารวัตรจราจรสพเมืองนครปฐมอายุห้าสิบเจ็ดปี
รองสารวัตรทางหลวงหนึ่งอายุห้าสิบเก้าปีนี่อายุมากที่สุดในบรรดาทั้งหกนายเนี่ยนะครับ
คนที่ห้าครับร้อยตำรวจโทประสานรอดผลรองสารวัตรสำนักทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงอายุห้าสิบแปดปี
และคนที่หกครับร้อยตำรวจตรีสรรเสริญศรีสวัสดิ์รองสารวัตรทางหลวงหนึ่งอายุห้าสิบห้าปี
ทั้งหมด หก คนนี้อายุ ห้าสิบ ขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ถูกออกหมายจับ
ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งฝากขัง
โดยถูกแจ้งข้อหาตามหมายจับก็คือเป็นเจ้าพนักงาน
เว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษ
อันนี้หนึ่ง สองร่วมกันทำลายซ่อนเร้น
ร่วมกันช่วยเหลือกระทำความผิดครับช่วยเหลือผู้กระทำความผิดนะฮะ
มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
เพราะกลัวไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นทางผู้กำกับสพเมืองนครปฐม
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกภูพลทัพเจริญ
ก็มีการบอกกับตำรวจสายตรวจนะคะคือเป็นการให้โอวาทล่ะค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะ
ตำรวจบางคนที่โดนจับก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่น
คือเห็นหน้ากันมาตั้งแต่สมัยเรียนเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันมานาน
เห็นหน้ากันมานานแล้วกำชับนะถ้าเกิดว่ามีการเลี้ยงสังสรรค์เนี่ย
ต้องคอยให้ตรวจตราไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

คือเราเป็นตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน
ไม่ใช่เราจะต้องไปอยู่ใต้อำนาจของผู้มีอิทธิพลหรือว่าผู้มีบารมีนะคะ

ซึ่งโดนยิงและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

พันตำรวจโทวัศิลป์เนี่ยนะฮะที่ถูกยิงแล้วก็บาดเจ็บ
นี่คือนาทีที่รถยนต์เข้ามาจอดเทียบ
บริเวณแถวหน้าห้องฉุกเฉินและนำตัวสารวัตรสิวครับ
ขึ้น เปลแล้วก็เข็นไปส่งห้องฉุกเฉิน ค่ะ
เพื่อรักษาโดยด่วนนะฮะ
วงจรปิดหน้าห้องฉุกเฉินครับระบุเวลาสามทุ่มสิบแปดนาที
จับภาพรถเก๋งสีบอลเงินขับมาด้วยความเร็ว
ลองดูนาทีที่รถขับเข้ามาอีกครั้งนะฮะ
ยังจอดไม่สนิทนะแต่ว่าประตูรถถูกเปิดแล้วนะครับ
รถขับเข้ามาเห็นไหมฮะประตูผู้โดยสารฝั่งซ้าย

ตำรวจที่นั่งมาด้านหลังรีบเปิดประตูลงจากรถ
นี่คือคืนวันที่ หก กันยายนนะฮะสามทุ่มเศษ
แล้วเรียกเจ้าหน้าที่จากนั้นเปิดประตูหน้าฝั่งซ้าย
ตอนแรกเนี่ยรายงานข่าวบอกว่าคนที่เปิดประตูหลังลงมา
คือพันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
ผู้กำกับการสนพญาไทยแต่ต่อมาพบว่าไม่ใช่นะครับ

ผู้กำกับการสอนอพญาไทนั้นนั่งมากับรถยนต์อีกคันหนึ่ง

จริงท่านก็เคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไทยรัฐนะ
บอกว่าลูกน้องผมขับรถนำมาข้างหน้าแล้วผมตามมา
น่าจะเป็นรถคันที่ขับตามมาเทียบ
หลังจากที่รถเก๋งสีบอลขับมารถกระบะอีกคันขับตามมา
แล้วก็จะมีรถยนต์ขับตามมาอีกนะฮะ
จากนั้นครับคนขับรถก็คือหมู่เจน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสังกัดตำรวจทางหลวงแหละ
ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของตำรวจสอบสวนกลางครับ
รีบลงมานำตัวสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์ขึ้นเปล

มาอีกไม่กี่นาทีสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที

รองผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง

นี่คือพันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นะฮะ
ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับ
เป็นคนที่โทรเรียกสารวัตรสิวให้มาที่บ้านกำนันนก
ส่วนผู้ชายเสื้อสีเขียวที่หลังกระบะประคองคนเจ็บ
นั่นคือพันตำรวจโทนรงพิทักษ์ฉนวนครับ
สารวัตรฝ่ายอำนวยการกองกำกับการสอง

และคนขับเป็นตำรวจขับมาจอดแล้วเรียกเจ้าหน้าที่
เอารถเข็นมาเทียบฮะ
เพื่อนำรองผู้กำกับพันตำรวจโทวสินที่บาดเจ็บ
ลงจากรถนั่งท้ายกระบะนะฮะลงจากรถเสร็จแล้ว
เอาขึ้นเปรย์แล้วก็เข้าไปปฐมพยาบาล
แล้วก็จะเห็นว่ามีรถเก๋งสีดำขับตามมาอีกหนึ่งคัน
คนขับคือพันตำรวจโทพัฒระวรยาวิสุทธิ์
สารวัตรสอบสวนสพสะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งมีรายงานว่าพันตำรวจโทพัฒระนั้น

ก็ถูกตำรวจเชิญตัวไปให้ปากคำด้วยนะครับ

อยู่ในบ้านงานคืนที่เกิดเรื่องด้วย
จากนั้นไม่นานครับเวลาในวงจรปิดครับ
ทุ่มยี่สิบห้านาทีคืนวันที่หกกันยายน
มีรถยนต์สีดำคันหนึ่งขับตามหลังรถพยาบาล
เข้ามาและจอดต่อท้ายพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
ท่านผู้กำกับสนพญาไทเนี่ยเดินลงมาจากรถยนต์คันดังกล่าว
แล้วเลี่ยงเข้าไปในห้องฉุกเฉินทันทีนะครับ
และนี่ตัดภาพไปให้ดูในบรรยากาศห้องฉุกเฉินครับ
ทุ่มสี่สิบสามนาทีฮะ

แล้วก็หลายคนก็บางทีก็หยิบโทรศัพท์มือถือเข้ามาโทร

ผู้กำกับการสนพญาไทยที่เพิ่งลงมาจากรถ
แล้วก็มีพันตรวจเอกวชิรายาวไทยสงศ์ครับ

และมีพันตำรวจเอกกฤษฎาพรเคร่งเครียดอย่างชัดเจนเลย
เราซูมที่มือทำไมนะคะ

มีรอยคล้ายกับรอยคราบเลือดหรือเปล่า

สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นคราบเลือด
จังหวะที่อุ้มร่างสารวัตรสิวลงมาจากรถหรือไม่
เพื่อจะนำตัวมาส่งรักษาที่ห้องฉุกเฉินเป็นการด่วนเนี่ยนะฮะ
ก็เลยจะเห็นเหมือนกับรอยคราบเลือดที่มือของหมู่เจนั่นเอง

เนี่ยนะฮะเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะค่ะ
หมู่เจนพันตำรวจเอกกฤษฎาพรเคร่งเครียดอย่างชัดเจน
แล้วไปคอยถามพยาบาลตลอดเวลาเห็นไหมฮะ
ที่จิ้มชื่อเอาไว้หมู่เจนด้านซ้ายแล้วก็พันตำรวจเอกกิจสดาพรด้านขวา
คอยถามอยู่เรื่อยเลยนี่นะฮะ
จากนั้นมีตำรวจสลับกันเข้ามาพูดคุยกับพันธุ์ตำรวจเอกกิจสดาพร
และพันธุ์ตำรวจเอกวชิราบริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
แล้วมีดาบตำรวจที่ขับรถให้ผู้กำกับการสนพญาไทเข้ามายืนอยู่ด้วย

ลองดูนะครับภายในห้องฉุกเฉินนี้ตำรวจหลายนายเลยนะฮะ
มีตำรวจยศพันตำรวจเอกเนี่ยนะฮะ ลูกศรสีฟ้าจิ้มชื่อเอาไว้เดินคุยโทรศัพท์เข้ามา
พันธุ์ตำรวจเอกพานุทัศน์ตามชื่อที่ปรากฏหน้าจอ
แล้วก็ยังมีตำรวจที่อยู่ภายในห้องก่อนหน้านั้นอีกประมาณสักห้านาย
สังเกตตรงหน้าเคาน์เตอร์พยาบาลด้านในคุณขวัญคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
มีตำรวจใส่เสื้อคลุมสีดำเอาเสื้อขึ้นมาปิดหน้าครึ่งหนึ่งเห็นไหมฮะ
เหมือนกังวลและเครียดเลยและทุกสายตากำลังจ้องมองไปที่
น่าจะเป็นในห้องที่มีการเลื่อนผ้าม่านสีเขียวมาบังไว้หรือเปล่า
อาจจะเป็นการช่วยชีวิตของสารวัตรสิวแล้วก็ท่านรองผู้กำกับวสินอยู่หรือไม่อย่างไร
ทุกคนมีอาการกังวลและเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ตำรวจที่เหลือจากการสังเกตอย่างที่บอกว่าจะเดินเข้าออกกันตลอดเวลา

ต่อมาครับ หนึ่งในตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้ในห้องฉุกเฉิน
พันตำรวจเอกกฤษฎาพรครับ ผู้กำกับการสนพญาไท ค่ะ
ไปให้ปากคำแต่ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนักข่าว
คือไม่ได้ตอบเป็นคำพูดครับแต่ นักข่าวถามว่า ค่ะ
จังหวะนาทีนั้นได้ไปช่วยชีวิตสารวัตรสิวหรือไม่อย่างไร
ท่านใช้การพยักหน้าแทนนะฮะ คือก่อนจะเข้าลิฟต์อะค่ะ
ซึ่งท่านเนี่ยวันนั้นใส่เสื้อลายสก๊อตมาขาวดำท่าน ครับ
ก็บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์ไปร่วมงาน
แต่พอถามถึงเรื่องรายละเอียดเนี่ยท่านแบบสายหน้าแล้วก็บกมือ
และอีกหนึ่งคนครับที่เดินทางไปให้ปากคำนะฮะ

ตอนแรกใส่เสื้อสีดำไปถึงเนี่ยทุกคนก็งงนักข่าว

จนกระทั่งมารู้อีกทีว่าอ๋อเธอคือแฟนของตำรวจ
ค่ะ ไปร่วมงานเลี้ยง พัทระใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเธอบอกว่าเธอเข้าห้องน้ำเลย

แต่ได้ยินเสียงดังและเกิดความชุลมุนวุ่นวาย
พอออกมาเนี่ยก็ไม่เห็นกำนันนกไม่เห็นในหน่องแล้วนะฮะ
ไปงานเลี้ยงจริงตอนเกิดเหตุเข้าห้องน้ำพอดี
ได้ยินเสียงปืนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเธอขึ้นรถมาด้วยครับ

เธอนั่งรถไปกับตำรวจก็น่าจะเป็นแฟนของเธอ
เพื่อพาคนเจ็บมาโรงพยาบาลและอยู่ยาวถึงตี๒
ใช่เพราะว่าตอนที่ถามว่าเธอเห็นอะไรบ้าง

ดังนั้นพอออกมาคือเห็นคนอยู่ไม่ครบแล้ว

เอาเรื่อง
ก่อนเราเข้าห้องน้ำเราเห็นกำนันนกเห็นหน่องเขาไปคุยกับสารวัตร หนูสั้นหนูไปถึงที่หลังแล้วอะ ตอนนี้เรากลัว ครับ

จะอยู่ในเหตุการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ วันนั้นเรา อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปสั่งการให้ปล่อยตัวหน่องอะไรยังไงไหม ไม่เห็นค่ะเพราะว่าหนูมาโรงพยาบาล พาคนเจ็บมาโรงพยาบาล นี่แหละค่ะคุณผู้ชมไล่เรียงภาพจาก
วงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นนะแล้วเราเปิดรายการข่าวเที่ยง
ยรัฐมาเนี่ยเรื่องของการนำตัวตำรวจทั้งหกนายเนี่ยนะคะ

สารวัตรสืบสวนสพกระทุ่มแบน
ร้อยตำรวจเอกนัทพลนากร
แล้วก็ร้อยตำรวจตรีสันเสริญศรีสวัสดิ์
หลังจากเกิดเหตุเข้าไปยืนล้อมกำนันนกนะ
ลักษณะเหมือนกับคุ้มกันตัว
แล้วก็พาตัวกลับเข้าไปในบ้าน
ก่อนที่จะมีคนพาออกจากจุดที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีพันธุ์ตำรวจตรีเกียรติศักดิ
ที่เป็นผู้นำอาวุธปืนที่ใช้ในการยิง

นึกออกไหมที่คนงานออกมาบอกว่าแบบ
ตำรวจเขาเอาปืนมามาให้ผมฝากผมถือไว้ก่อน

ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยคือร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุล
เป็นเจ้าของอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
คือชื่อเนี่ยชื่อของปืนนี้เป็นชื่อของร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลค่ะ
และคนนี้นี่แหละที่เป็นคนขับรถของกำนันนก

แล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
แล้วยังมีภาพลักษณะเหมือนกับขี่ปิดท้ายขบวนหน้าจอเลยค่ะ
ที่เราวงให้จักรยานยนต์มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยนะคือเหมือนกับปิดท้ายขบวนของกำนันนก
ออกจากจุดที่เกิดเหตุไปยังบ้านกำนันนกด้วยนี่ไงต้องไปดูความสนิทสนมกับเอ่อ
ทางด้านกำนันนกเพราะว่าร้อยตำรวจโทนิมิตเนี่ยคือมันก็มีข่าวมาตอนแรกว่าอะ
เอาปืนที่เป็นปืนสวัสดิการราคาถูกกว่าพอซื้อมาเสร็จแล้วให้กำนันนก
กำนันนกก็เลยเอามาให้กับนายหน่องเก็บไว้ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจทั้งหมดเนี่ยนะ
รองโจ๊กเขามีการแยกออกมาเป็นสามกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่พอหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ออกจากงานไปเลยไปเลยกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มที่ไปให้การช่วยเหลือกำนันนกกับนายหน่อง
และกลุ่มที่สามคือการนำตัวตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองนายส่งโรงพยาบาล
จะแยกตำรวจออกเป็นสามกลุ่มและกลุ่มที่สามเนี่ยแหละค่ะ
คือกลุ่มที่กันตัวเอาไว้เป็นพยานนะคะ อืม ฟังเรื่องนี้แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ
หลายคนก็ตั้งคำถามสงสัยกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมต่างนานา
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คาดหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างยุติธรรมนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวมีให้ได้ติดตามในข่าวเที่ยงไทยรัฐอีกนะคะ